เรื่องของอาหารไทยนั้นขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ

ไปหลายประเทศก็จะมีร้านอาหารไทยเปิดอยู่ด้วยนะคะ
สิงคโปร์ประเทศเพื่อนบ้านของเราก็มีร้านอาหารไทย
อยู่หลายร้านที่เปิดให้บริการ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีมีโอกาสได้ไปชมร้านอาหารไทย

ติดตามจากรายงานของคุณลินดาอุตมะค่ะ ท่วงท่าลีลาการทำอาหารไทยที่คล่องแคล่วของเชฟฝีมือระดับภัตตาคารที่กำลังปรุงก๋วยเตี๋ยวผัดขี้เมาด้วยเส้นนุ่มๆคลุกเคล้ากับไข่ใส่กุ้งสดๆออกมาเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวผัดขี้เมา
สดรสจัดจ้านต่อด้วยเนื้อนุ่มๆของแป้งซาลาเปา สอดไส้ด้วยหมูสามชั้น ราดด้วยซอสรสกลมกล่อม
อีกหนึ่งเมนูรสชาติสไตล์ไทยแท้
ที่ถูกปากชาวสิงคโปร์คือปอเปี๊ยะกุ้งห่อด้วยแป้งบางๆ
สมุนไพรไทยอย่างใบโหระพา

เป็นเมนูที่ชาวสิงคโปร์ชื่นชอบมากเช่นกันค่ะ
แวะไปชิมอีกร้านค่ะ ตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้า

ตกแต่งร้านให้เป็นแนวไทยร่วมสมัย
จุดเด่นของร้านนี้ใช้วัตถุดิบจากอาหารทะเลเป็นหลัก
ด้วยความที่เป็นเมืองท่าล้อมรอบด้วยทะเล
เรื่องความสดจึงไว้ใจได้ค่ะ
เมนูแรกเป็นหอยนางลมราดน้ำจิ้มสุดจี๊ดตัวโตๆสามตัว
ใหญ่เต็มจาน อ้ำฟินสุดๆค่ะ

ยังค่ะยังเมนูหอยยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ
ตามมาติดๆกับผ้าหอยเชลล์
ราดหน้าด้วยไข่ปลาคาเวียร์
คลุกเคล้ากับน้ำปรุงรสสูตรพิเศษของทางร้าน
ปิดท้ายด้วยแกงเหลืองปักใต้ใส่ปลาคอส
หรือที่บ้านเราเรียกว่าปลาหิมะค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีหน่อไม้เทมปุระ
เสิร์ฟในถ้วยบรรจรงเสริมเอกลักษณ์ความเป็นไทย
อิ่มหนำสำราญไปกับอาหารไทยระดับภัตตาคารกันแล้วนะคะ
และเราก็จะมาย่อยอาหารกันก่อน
แล้วก็มาสัมผัสบรรยากาศที่มารีนาเบย์ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นของประเทศสิงคโปร์ค่ะ
และหลังจากนี้นะคะเราก็จะพาไปชิมอาหารไทยที่ถือว่าขึ้นชื่อของชาวสิงคโปร์
และมีรสชาติที่อร่อยจัดจ้านมากค่ะ
เมนูยอดฮิตคือกระเพราหมูสับใส่ถั่วฝักยาว ใบกระเพราพริกขี้หนู อร่อยจนต้องบอกต่อ
อีกหนึ่งเมนูยอดนิยมคืออาหารเซตสามอย่างค่ะ

หลากหลายสีสร้างความแปลกใหม่ให้
กับการชิมอาหารไทยแบบ signature
ปิ่นโตหนึ่งแถวนะคะ ไม่เกิน สี่ ดอลลาร์สิงคโปร์

ในเซ็ตก็จะมีข้าวกล้องร้อนๆ พร้อมด้วยทะเลโป๊ะแตก
อุดมไปด้วยกุ้งสดๆ ปลาหมึกเนื้อขาวอวบ
เนื้อปลาหอยและเห็ดฟางแซ่บเวอร์คล่องคอ
นอกจากนี้ก็ยังมีแกงเขียวหวานไก่

ต่อให้อิ่มแค่ไหนก็ต้องลิ้มลอง
ปิดท้ายด้วยผัดไทยกุ้งสดเส้นเหนียวหนึบรสละมุนลิ้น
ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็เลือกใส่พริกป่นตามใจชอบค่ะ
แถมด้วยถั่วลิสงป่นเพิ่มอรรถรสในการทาน
เมนูไทยในต่างแดนที่ยังคงรสชาติความเป็นไทย
เป็นจุดขายที่ดีให้กับร้านอาหาร

ให้ใครๆก็อยากลิ้มลอง
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน